คนนี้บอกเลยว่าเดินทางสายมูเหมือนกันเรียบร้อยแล้ว
เขาไม่ได้มาเปล่านะมีคนชักชวนเขา
แหมใครไปชักชวนเขา
จะเฉลยนี่ไงพี่เจเน็ตเขียว
คุณผู้ชมค่ะก็เจอแนนซี่กับพี่เจเน็ตเขียวนี่แหละ
ก็เลยคว้าตัวมาสัมภาษณ์นิดนึงละกันเรื่องมูเตลูค่ะ
คือต้องบอกว่าสองสาวเนี่ยเขาปังมากจริงนะ
แนนซี่เปิดใจเลยว่าพี่คนที่พาหนูเนี่ยเข้าวงการมูเตลูไม่ใช่ใครจ้ะก็พี่เจเน็ตเขียวนั่นแหละ
ซึ่ง ถ้าจำกันได้นะก่อนหน้านี้สาวแนนซี่แล้วก็พี่ๆศิลปินเนี่ยเขาไปลงหน้าหน้าทองกันมาหนึ่งครั้งคุณ ผู้ชม เออปรากฏว่าหลังจากนั้นนะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม สาวแนนซี่เนี่ยเธอมีงานมีเงินเข้ามามันแบบไม่ขาดสายเลยเขาว่าบอกว่าอย่างนั้น ค่ะ โอ้ อืมอ๋อ นี่ไงยังไงคะ อื
ด้วยนะคะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะทำอะไรนะมันก็จะแบบติดขัดๆอะมันไปต่อไม่ได้สักทีไม่สำเร็จสักที
แต่หลังที่ลงหน้าทองเท่านั้นแหละคุณผู้ชม ความปังมาเยือนค่ะ แบบที่อุ๊ยไม่ทันตั้งตัว อุ๊ยแบบตกใจ

แบบมาไวเกินจังอะไรอย่างนี้
แนนซี่เพิ่งลงนะไปแค่หนเดียว
แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบได้เรื่องงานเรื่องเงิน
สิ่งที่ขอก็สำเร็จหลายเรื่องมาก

ใช่ค่ะตอนแรกมันเหมือนมันมีอะไรติดขัด

คือ confirm แทบทุกงานที่โทรมาทุกสาย เป็นเรื่องความเชื่อเนาะ อืม ค่ะ อืม confirm ว่า อะเหมือนแบบว่า confirm มาเสร็จ ปุ๊บพอก้าวเท้าจากบ้าน เอ้า cancel พี่เขียว ค่ะไปด้วย ค่ะ เออ confirm ว่า confirm จริงๆ ไม่ใช่เหมือนแจ๊กกะลีน confirm ว่า cancel ไม่ เอา ไม่เอาแล้วแจ๊ก กะลีนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว cancel เออเออ คราวหน้า โทรหาพี่เขียวแล้วให้ พา